คุณผู้ชมครับบ้านคุณผู้ชมทุกท่านมีนาฬิกาแขวนแขวนไว้ตามผนังอยู่แล้ว
ส่วนใหญ่แน่นอนไว้บอกเวลาเพียงอย่างเดียว
แต่ว่าผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนาฬิกาแขวน
ที่มีความพิเศษมากกว่านาฬิกาทั่วไปครับ

คุณผู้ชมอาจจะเห็นว่าก็ธรรมดา

สามารถแจ้งเตือนการทำงานต่างของผู้ใช้
การแจ้งเตือนข้อความหรือว่าเวลามีสายเรียกเข้า
แจ้งเตือนตารางเวลาการนัดหมาย
แสดงปฏิทินรวมถึงรายงานสภาพอากาศในแต่ละวัน
ผู้ใช้ได้ทราบด้วยนะครับผ่านทางหน้าปัดของนาฬิกาอัจฉริยะ

นะครับนี่นะครับลองดูวิธีการชีวิตประจำวันของเขา
แจ้งเตือนให้ออกกำลังกายแจ้งเตือนการทำงานได้ด้วยนะครับ
อกจากนี้ยังรายงานผลการออกกำลังกายของผู้ใช้
และบอกเวลาที่รถอูเบอร์แท็กซี่จะมาอีกด้วย
ขณะเดียวกันยังแจ้งเตือนผ่านเสียง
โดยผู้ใช้ไม่จำเป็นต้องเงยหน้าขึ้นมองนาฬิกา
แล้วก็ยังคอยแจ้งเตือนเวลาที่มีคนเดินเข้ามาในห้องนั้น
นาฬิกาอัจฉริยะนี้สามารถรองรับสมาร์ทโฟนได้สูงสุด ห้า เครื่องนะครับ
แล้วก็คาดว่าจะมีการวางจำหน่ายในเดือนกุมภาพันธ์นี้แล้วนะครับ